สำหรับพี่เบิร์ดทงชัยแมคอินไตซุปตารุ่นใหญ่งานเข้าซะแล้วนะคะ
เมื่อถูกมิจฉาชีพนำเอารูปภาพของพี่เบิร์ตค่ะ
ไปใช้ประกอบการโฆษณาสินค้าผ่านสื่อออนไลน์
โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจากต้นสังกัดอย่างแกรมมี่ร้อนใจจนเมื่อวานนี้ต้องส่งนายพิสิทธิ์
ขออภัยค่ะ นายภัยศิษฐ์ชาครานนท์ทนายความเข้าแจ้งความลงบันทึกประจำวันที่สนทองหล่อ
พร้อมกับโชว์หลักฐานเป็นภาพที่โดนแอบอ้างโดยยืนยันว่าพี่เบิร์ดธงชัยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสินค้า
หรือบริการใดที่ได้มีการนำภาพดังกล่าวไปใช้โฆษณาประชาสัมพันธ์
โดยหลังจากนี้ให้เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนตามกระบวนการต่อไป
และขอให้ผู้ที่กำลังจะกระทำการโพสต์ข้อความที่เข้าข่ายความผิด
หยุดการโพสต์มิฉะนั้นจะต้องดำเนินคดีต่อไปนะคะ
ตอนนี้เขาไม่ยอมนะจ๊ะเขาออกมาแจ้งคงแจ้งความแล้วนะคะ
การนำเอารูปภาพของดาราศิลปินไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม
ไปใช้โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตถือว่าเป็นเรื่องผิดกฎหมายนะคะ
คุณผู้ชมคุณเองจะกลายเป็นมิจฉาชีพในโลกออนไลน์เลยทันที
เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังกันด้วยคนที่แชร์ด้วยเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นเรื่องที่น่าตกใจนะคะก็ต้องระมัดระวังกันด้วย